จำได้ไหมเมื่อวานที่เราเล่าไปหมูเขาขวางหรือนายสุเทพอะ
ที่ไปก่อเหตุฉุดอดีตแฟนอะเฟิร์นอะ
แล้วแบบพอยายเขาเข้ามาขังยิงยายเขาเจ็บเข้าหลังเลย
เพื่อนบ้านจะเข้ามาช่วยก็ยิงเพื่อนบ้านเจ็บไปอีก
ล่าสุดวันนี้จับได้แล้วนะคะ
เมื่อคืนนี้ว่าหนีเข้าปงเข้าป่าใช่ วันนี้ได้ตัวแล้ว จับได้แล้วค่ะ
จับสุเทพหรือหมูเขาขวางคนนี้ได้แล้ว
ตอนถูกจับจะถูกจับแยกกับเฟิร์นครับ
ร้องไห้กอดหอมจูบเฟิร์นบอกดูแลลูกให้ดีนะสั่งลาค่ะ
กลับมาประมาณกิโลครับอยู่อยู่ขวามือครับ แกไม่น่าทำเลย ครับครับตามสุรีครับ
เข้าใจ ก็ไปสักวันมันก็คงได้มาเจอ ลูกเมื่อกี้นี่มาเมื่อกี้ ลูกมันเสียใจตอนแรกกูไม่ให้เขาโทษลูกมันเสียใจกูก็เลยว่าเอองั้นกูไม่ได้ ทำไม นะ ทำทำทำทำพี่พี่เคลียร์บ้านนะ เอาข้าวไว้ กินข้าว กินข้าว ลูกซื้อข้าวมาให้แล้ว กินข้าวไป เดี๋ยวเดี๋ยว คุณผู้ชมขออภัยคนที่เขาแบบกอดหอมจูบลาเนี่ยไม่ใช่เฟิร์นนะ

คืออดีตภรรยาของเขาที่มีลูกด้วยกัน
คือเมื่อคืนฉุดเมื่อวานฉุดเฟิร์นไป
ฉุดเฟิร์นไป วันนี้ถูกจับได้
เมียนี่รู้ข่าวมาดูหน้าแล้วมาบอกทำแบบนี้ทำไม

เลยบอกขอตำรวจผมขอคุยกับเมียหน่อย
แล้วฝากลูกเนี่ยฮะจูบลาเมียเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อคืนไปเมื่อวานไปฉุดเขาทำไม
ไปฉุดผู้หญิงมาอีกคนนึง อุ้ยตาย
อะหมูเขาขวางหรือสุเทพเมืองมิ่งคนนี้อายุสี่สิบสี่ปีแล้วนะคะ
ทีนี้ไล่ดูการก่อเหตุของนายสุเทพคนนี้ค่ะ
วงจรปิดเที่ยงห้าสิบเก้านาทีเมื่อวานนี้นะคะ
นายสุเทพคนนี้เดินเข้าไปในบ้าน ที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง นี่ อ่า
เป็นบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันแล้วรู้ว่าเขามีปืน
ไปขโมยปืนของเพื่อนบ้าน นี่เดินไปเปิดไปหยิบอย่างนี้เลย โอ้โห

ขโมยปืนเสร็จไม่พอนะคะเดินออกมาเสร็จปุ๊บ
ขี่รถเข้าไปด้วย รถของเขาปืนก็ของเขาขี่ออกไปเลย อ่า ครับ
จากนั้นบ่ายโมงสามนาทีค่ะจะเห็นนายสุเทพขี่รถมอเตอร์ไซค์
่งหน้าไปที่เกิดเหตุก็คือบ้านของเฟิร์นไปฉุดเฟิร์น
เฟิร์นเป็นอดีตแฟนนะคะอายุยี่สิบห้าปีไปฉุดจากบ้านเลย
แล้วพอยายเห็นยายมาขวางคือตอนแรกได้ยินเสียงปืนดังปั้งนัดหนึ่งก่อน
ยายก็วิ่งมาดูเกิดอะไรขึ้นครับก็มาขวางจะไม่ให้ฉุดหลานไป
ยิงเพื่อนบ้านเข้าขาไปอีก แล้วก็บังคับเฟิร์นนี่ยายนะยายโดนยิงเข้าหลังแบบนี้อะ
ส่วนเพื่อนบ้านที่โดนยิงเข้าขาขวาค่ะ
ตำรวจระดมกำลังค้นหาอย่างหนักเลยจนกระทั่งเฟิร์นอะอาศัยจังหวะที่นายสุเทพเผลอ
วิ่งหนีออกมาจากไร่อ้อยหนีเข้าป่าไปจริงด้วยพี่อุ๋ย
หนีออกมาจากไร่อ้อยห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตร

ตำรวจก็เลยสามารถนำกำลังเข้าจับตัวของนายสุเทพได้
เกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่นะคะไปซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมกลางไร่อ้อย
พร้อมกับอาวุธปืนที่ขโมยมาสภาพนี้เลยค่ะเสื้อน้ำเงินเนี่ย
หลังจากนั้นนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ญาติพี่น้องชาวบ้านมามุงดูกันเยอะนะคะ
เขาบอกว่าไงรู้ไหมคะผมไม่ได้มีเจตนาจะยิงคนเจ็บทั้งสองคนเลย
แล้วคุณยิงทำไมอะ ผมแค่อยากจะยิงขู่ไม่ให้เข้ามาขัดขวาง
แต่มันพลาดไปโดน ระยะประชิดขนาดนั้นอะ พลาดเหรอคะ
เจ้าหน้าที่บอกทำแผนอยู่แค่สิบนาทีนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามว่าคุณทำอย่างนี้ทำไม
เมียก็มีลูกก็มีทำไมต้องมาฉุดเขาทำไมต้องไปยิงญาติเขา

แล้วก็อย่างที่เห็นภาพไปว่าพอไปถึงที่โรงพักเนี่ย
ครอบครัวเมียของในหมูก็มารอในหมูก็ร้องไห้
ขอโทษเมียสั่งเสียบอกว่าเออฝากดูแลลูกเลี้ยงดูลูกให้ดีด้วย
แล้วก็ถูกคุมตัวไปสพเมืองกาญจนบุรี
ดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาพกพาปืนนะคะ
นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมคือทำหงทำแผนในตอนที่ได้ตัวใช่ไหมอืม
เอาขึ้นรถจะไปโรงพักเนี่ยเมียมา
เมียมาลูกก็มาเอาข้าวมาให้ โอ้โห พี่
ติอะพี่ติกิติศักดิ์ได้คุยกับในหมูหรือในสุเทพ
ตอนก่อนจะถูกคุมตัวเข้าห้องขังนะบอกว่า
เมียคุณก็มีคุณจูบเมียคุณกอดเมียแปลว่าคุณรักเมีย
แล้วเฟิร์นเนี่ยยังไงทำไมคุณต้องไปฉุดเขา
เขาบอกเขารักทั้งคู่
มีอะไรจะฝากถึงเฟิร์นไหมรักครับรักนะ
อ้าวเฟิร์นเฟิร์นบอกว่าตอนนี้เฟิร์นปลอดภัยดีค่ะมีแผลที่โหนกแก้ม
เมื่อคืนก็หลบซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยนี่แหละโดนขู่ไว้แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
นายสุเทพก็ชวนให้ไปอยู่ด้วยตลอดเธอก็บอกให้มอบตัวมอบตัว
จนสุดท้ายเนี่ยเธอตัดสินใจวิ่งหนีออกมานี่ค่ะที่โหนกแก้มยังมีแผลอยู่เลย เมื่อคืนเรานอนยังไงเมื่อคืน นอนในดงอ้อยค่ะ
ตรงในดงอ้อยเลยเหรอ เราคิดคิดจะหนีหนีไหม ค่ะ คิดนี่ค่ะหนูว่าเช้าน้องหนีหนูก็เลยออกมา ใช่จ้ะ หนูวิ่งไปบ้านป้าค่ะ ค่ะ ไม่ได้คุยค่ะ ไม่ได้คุยเลย วิ่งเลย แล้วมาเจอใครบ้างอะ เมื่อคืนเขาคุยอะไรกับเรา เขาได้คุยอะไรเราไหม มีพูด
วันนี้รู้สึกยังไงเราโล่งมาแล้วเนี่ย เป็นห่วงแม่
นี่คือเฟิร์นที่โดนฉุดไปเมื่อวาน
เฟิร์นมีลูกกับหมูหนึ่งคนนะคะ ฮะ เฟิร์นมีลูกกับหมูหนึ่งคนค่ะ
เรารู้ข้อมูลนี้จากอดีตภรรยาของนายหมูที่เข้าไปกอดจูบ

เพราะจับได้ว่าหมูแอบไปคบกับเฟิร์นแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคน

เพราะตลอดเวลาที่อยู่กินกันฉันผัวเมียมากว่ายี่สิบปีเนี่ย
นอกใจไปคบคนอื่นมาเก้าคนแล้ว
เลิกไปแล้วนายหมูก็ไปอยู่กินกับเฟิร์น
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีเงินก็จะกลับมาหาเธอ

ตัวเธอสงสารลูก
เพราะว่าลูกรักพ่อมากเธอเลยไม่ได้กีดกัน
ถามว่าตลอดยี่สิบปีที่อยู่กินกันมา
ฉันสามีภรรยาในหมูเป็นคนยังไง
ใจร้อนชอบทำร้ายร่างกายแล้วก็ติดยาค่ะ

เพราะนี่อยู่มายี่สิบกว่าปีเนี่ยรู้ดี

เพราะว่าหมูกับเฟิร์นนะมันมันแอบได้เสียตอนตอนที่เรายัง
เราก็ยังอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าเสียใจ

ยอมขอแบบผ่านให้ให้เธอสองคนไปเลยอะไรอย่างนี้
บอกว่าในเมื่อเราไม่ดีก็แยกกันอยู่นะอะไรอย่างนี้

ก็เสียใจนะตรงที่ผู้หญิงที่เรารู้จักด้วย
ข้าวกินอะไรมากินด้วยกันตลอด
แต่ไม่คิดว่ามันจะหักหลังแบบนี้

แต่ว่าหมูไม่ยอมเลิกกับพี่เลย
มันมันจะเอาสองคนแต่พี่บอกว่ามันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้หรอก
ส่วนคนที่เฟิร์นไปขอความช่วยเหลือคือญาตินะคะ
คือเฟิร์นบอกว่าอาศัยตอนที่ในหมูหลับเจ็ดโมงเช้า
วิ่งหนีออกมาแล้วไปขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านหรือญาติของเฟิร์นที่เป็นคนช่วยเหลือก็ตกใจ
เห็นเฟิร์นมาในสภาพหน้าตาลำตัวบอบช้ำเลย
เห็นว่าถูกด้ามปืนตีเอาอะนะคะก็เลยช่วย
แต่ก็ไม่ได้ถามถ่ายอะไรนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงถูกจับตัวไปอะไรยังไง
แต่เบื้องต้นคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเปล่า
มันก็งงงนะ แม่ งงงงมากค่ะ
ก็เคยมีลูกด้วยกันแต่ว่าเลิกกันไปแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์อะ
ที่จะไปฉุดเขาหรือไปทำอะไรเขาใช่ไหม